ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะดราม่าที่คุณโปรยไปช่วงที่แล้วนะคะ
คุณการไปถ่ายภาพคุณเสกโลโซ นั่งเล่นอะไรกันฮะ
เล่นเกม เล่นเกม เหรอ เล่นเกม อะไรอะคุณผู้ชม เล่นเกมเล่นเกมนับเลข เออเกมนับเลข
กลายเป็นประเด็นดราม่าออกมาเลยนะคะคุณผู้ชมภาพที่คุณการวิภากรโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์
ทั้งอินสตราแกรมเฟซบุ๊คส่วนตัวนี่แหละค่ะ
ภาพคุณเสกโลโซล้อมวงเล่นไพ่กับพวกญาติญาติ
แล้วระบุข้อความบอกว่าทั้งแม่ทั้งน้องทั้งผัวงอมแงม
ใช่ตัวจริงเปล่าวะอิอิ
แต่มันไม่ขำนะคนที่เห็นภาพนี้แล้ว

แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ลักษณะคือตักเตือนเป็นจำนวนมาก
บอกว่าภาพลักษณะดังกล่าวไม่เหมาะสม

ระวังจะงานเข้าคุณเสกและคนในครอบครัวแบบไม่รู้ตัว
เอาล่ะหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
คุณการก็ลบภาพดังกล่าวออกไปนะคะ
พร้อมกับทั้งโพสต์ชี้แจงบอกว่าเมื่อคืนคืออย่างนี้
มีการจัดงานวันเกิดให้กับหลานอายุสิบสองขวบ

เธอได้โพสต์ภาพที่ไม่สมควรแต่เป็นการหยอก

เพราะมันเป็นแค่การสันทนาการภายในครอบครัว
มีแต่คนในครอบครัวแล้วก็แม่บ้านจริงสาบานได้
ไม่มีเจตนาจะเป็นอย่างอื่นกราบขอโทษทุกคนที่ปล่อยภาพไม่สมควรออกมา
คิดไม่ถึงจริงเสียใจ
จากนั้นคุณการก็ลบโพสต์ไปแล้วนะคะทั้งจากไอจีแล้วก็ เฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะ

โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะคะ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนคันนายาว
จะมีการออกหมายเรียกตัวผู้โพสต์ก็คือคุณการ
แล้วก็บุคคลที่ปรากฏในภาพ
มาเข้าให้ถ้อยคำสอบปากคำจากกรณีที่มีการเล่นไพ่

ช่วงเย็นคุณการวิพากรก็เดินทางไปพบกับเจ้าหน้าที่

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
เบื้องต้นเป็นเพียงการเรียกเข้ามาให้ถ้อยคำเท่านั้น
เพราะว่าคุณการเป็นคนโพสต์ภาพดังกล่าวในเฟซบุ๊ก

ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดขณะที่หลังจากนี้
ต้องเรียกตัวผู้ที่อยู่ในวงนั่นแหละทั้งหมด
ทั้งคุณเสกทั้งญาติต่างมาให้ถ้อยคำด้วย
ซึ่งหากกระบวนการเสร็จสิ้นแล้วพฤติกรรมชัดเจนว่า
เข้าข่ายผิดข้อหาใดก็จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปค่ะ